ส่วนเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นที่พื้นที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ก็นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน ยอดผู้เสียชีวิตก็มีทั้งหมด เก้า รายนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสง
หลังจากที่ออกค้นหากันมานาน ห้า วันนะครับ ในที่สุดวันนี้เจ้าหน้าที่พบร่างแล้วนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างนางนงเยาคานภรรยานายสุมิตรคานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหน้าเขาหมู่สิบสอง
ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาจากน้ำ
น้ำตาแห่งความเสียใจเอ่อล้นออกมาแทนความรู้สึกของลูกสาว ที่เฝ้ารอรับร่างแม่กลับบ้านด้วยความหวังนาน ห้า วัน
ท่ามกลางความโศกเศร้าของชาวบ้านที่มาติดตามการค้นหาจำนวนมาก
นายสมมิตรเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมา ขณะนางนงเยาว์ขับรถกลับบ้านโดยมีตัวเขาและหลานนั่งมาด้วย
ระหว่างทางเห็นท่อนไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางถนนอยู่ จึงได้เปิดประตูลงมาดู แต่จู่ๆมวลน้ำก้อนใหญ่ได้ไหลลงมาจากเขา พร้อมซัดทั้งรถและคนปลิวลอยไปกับน้ำที่เชี่ยวกรากไกลหลายกิโลเมตร
และตรงนี้นะคะคือบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะที่นายสุมิตรพร้อมภรรยาหรือว่าผู้สูญหายที่กำลังตามหาอยู่ตอนนี้ได้จอดรถไว้ที่บริเวณนี้นะคะ
ส่วนนายสุมิตรนะคะได้ถูกมวลน้ำนั้นซัดออกมาจากนอกตัวรถแล้วก็มาติดอยู่ที่บริเวณนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะมีท่อนไม้ขนาดใหญ่จำนวนมากทับถมอยู่จากนั้นได้มีชาวบ้านสามารถช่วยตัวนายสุวิทย์ไว้ได้ค่ะ
ส่วนรถยนต์เจ้าหน้าที่พบซากติดอยู่กอไผ่
ญาติและชาวบ้านต่างช่วยกันค้นหาร่างทุกวิถีทางนานห้าวัน

เหตุการณ์น้ำป่าหลากในครั้งนี้ สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก
ชาวบ้านบอกว่ารุนแรงกว่าทุกปีที่เคยเกิดขึ้น
และถือเป็นฝันร้ายที่ไม่อาจลืม
ขณะยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด คน
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน